สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันวิสิทธิ์มหันนะครับ
พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับแน่นอนอย่างที่ได้ย้ำเตือนตลอดต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้คงต้องฟังหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หลายจุดคงต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
วันนี้เจอเต็มไปแล้วนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกหลังจากนี้เป็นอย่างไร
มาติดตามกันนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
จุดที่ยังมีโอกาสที่จะเจอเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศ
ส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครราชสีมาบุรีลำสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ในขณะที่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองครับพายุฤดูร้อนนั้น
จะสามารถขยายตัวเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น
ครอบคลุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับในระยะนี้
กระแสลมค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับเป็นกระแสลมตะวันออก

ฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักบางแห่ง

สูงประมาณสองเมตรใครที่จะเดินเรือ

มาดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันครับ
ภาพที่เราจะได้ชมกันนั้นเป็นภาพการแสดงลักษณะการแผลลงมาของมวลอากาศเย็น
แน่นอนการแผลลงมานั้นก็มาพร้อมกระแสลม
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตสีเหลืองสีส้มดีนะครับเป็นกระแสลมแดง
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
กระแสลมเหล่านี้หอบเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนมาปกคลุมด้วย
มาดูการแสดงลักษณะการตกของฝนกัน
สีเหลืองคือตกหนักสีเขียวคือตกปานกลาง
วันนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าตกเป็นวงกว้างในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับตั้งแต่ช่วง บ่ายๆที่ผ่านมา
วันพรุ่งนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่ากลุ่มฝนนั้นจะมีการ แพลลงมาเป็นแนวยาว
ปกคลุมตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็อีสานตอนล่างอาจจะตกหนักในบางพื้นที่
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งพรุ่งนี้ในพื้นที่ดังกล่าวต้องระวังหน่อย
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ยังคงตกหนักตกต่อเนื่อง
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตกเป็นแนวยาวตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่าง

ฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกหนักในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคนะครับ
ฝนที่ตกมาก็มาพร้อมกับกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มหนาตา
ทั่วพื้นที่ประเทศไทยยกเว้นภาคเหนืออาจจะบางหน่อยนะครับ
กลุ่มเมฆเหล่านี้เองมีผลดีอย่างหนึ่งก็คือลดอุณหภูมิ
วันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา
การว่าพรุ่งนี้สูงสุดนั้นจะอยู่เพียงแค่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ